สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์กันฝนนะครับ
ในระยะนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณแนวตอนกลางของประเทศ
คงต้องพกกันอย่างต่อเนื่องหน่อยนะครับ

การว่าในบริเวณตอนกลางประเทศจะเป็นสัปดาห์ที่มีฝนตกเยอะที่สุดในฤดูฝนนี้นะครับ
หลังจากนี้อุปกรณ์เหล่านี้คงต้องส่งต่อให้กับพี่น้องชาวใต้แล้วล่ะครับ
เพราะว่าหลังฝนนี้หมดไปเนี่ยนะครับ
คาดการณ์ว่าฤดูหนาวกำลังจะมาเยือนเราแล้วนะครับ

ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดฝนตกหนักในระยะนี้นะครับ
ความกดอากาศต่ำที่ตอนนี้พัฒนากลายเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่เลยทีเดียว
เคลื่อนตัวจากบริเวณทะเลฝั่งตะวันออกของประเทศเวียดนามนะครับ
ค่อยเคลื่อนตัวเข้าไปในบริเวณตอนกลางของเวียดนามนะครับ

การว่าจะผ่านบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง

แล้วก็ลงสู่บริเวณอ่าวเบงกอแน่นอนครับ
จุดที่หย่อมฝนขนาดใหญ่เคลื่อนตัวผ่านในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
จะเป็นจุดที่คงจะต้องเตรียมรับมือฝนอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ

ของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน

อยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน

พรุ่งนี้จะมาสมทบกับแนวร่องฝนนี้นะครับ
ก็จะทำให้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนตกอย่างหนัก
ที่ร่องฝนแนวฝนที่มาจากด้านบน

เพราะว่าตอนนี้มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

จึงทำให้แนวฝนส่วนใหญ่ไปออกัน

ทั้งหมดทั้งมวลจึงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นจะมีฝนตกชุก
โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันศุกร์ฝนจะเยอะเป็นพิเศษ
และนอกจากนี้อย่างที่บอกนะครับว่าฝนนี้ถือว่าเป็นที่น่าจับตามอง
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงฤดูการเกิดขึ้น
การเปลี่ยนแปลงฤดูกาลเนี่ยนะครับหนึ่งปัจจัยสำคัญก็คือการดูเรื่องของลมมรสุม
ถ้าหากเราดูกราฟิกการเคลื่อนตัวของกระแสลมจะพบว่าขณะนี้เอง
มีกระแสลมสองทิศทางครับที่เคลื่อนที่มายังเมืองไทยของเราครับ
ตอนบนคือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับค่อยมีการแผลลงมาจากบริเวณทางจีนนะครับ
ส่วนตอนล่างก็ยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ถ้าหากเราคำนวณต่อไปจะสังเกตว่าในบริเวณอ่าวเบงกอ

นี่คือกลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวจากบริเวณทะเลฝั่งตะวันออกของเวียดนาม

สังเกตว่าหลังจากนี้ครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
เริ่มมีบทบาทต่อเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้น
มรสุมฤดูฝนจะค่อยออกไปนะครับถูกดูด
แล้วก็เข้าไปสู่ประเทศอินเดียแทน
ดังนั้นนั่นก็หมายความว่าหลังจากฝนครั้งนี้หมดไปครับ

แต่ว่าจะเป็นฤดูหนาวหรือไม่นั้น

พอเหมาะพอดีที่จะประกาศเป็นฤดูหนาวหรือยังนะครับ
นี่คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ